จะให้คุณอรัชพรกับคุณผู้ชมช่วยดูหน่อย อ่า
ซองเงินของคู่นี้เขาหายไปตอนไหน
ผู้หญิงอุบลกับแฟนชาวต่างชาติ อืม
จะไปแลกตังค์สักสองแสนได้ใส่ซองไว้
นะครับจากชายหญิงคู่นี้ผู้หญิงเป็นสาวอุบลคุณปียนุษย์วงเจริญ

อยู่ที่กลางห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านปฐุมวันกลางเมืองเลยนะ
หลังจากไปแลกเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันหกร้อย บาทจากบริษัทรับแลกเงินแห่งหนึ่งในห้างนี่แหละ

ผู้เสียหายไปแจ้งความเอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดไป
วันเกิดเหตุไปมอบกับพนักงานสอบสวนสนทองหล่อ

กล้องวงจรปิดวันเกิดเหตุ แปด เมษายนที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที

หลังจากแลกเงินแล้วก็ซองและเงินอยู่ในซองแล้วใช่ไหม
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพผู้เสียหายกับแฟนชาวต่างชาติ

จากนั้นแฟนชาวต่างชาติก็เปิดกระเป๋าเดินทางแล้วหยิบเงินออกมา
วางไว้บนกระเป๋าสีน้ำเงินของเขา แล้วลืม
ลืมเก็บเข้ากระเป๋าไอ้ซองเงินก็วางอยู่บนกระเป๋า
จากนั้นผู้เสียหายกับแฟนนุ่มลากกระเป๋านะฮะไปยังธนาคาร
บันไดเลื่อนของห้างสรรพสินค้าครับ
กล้องวงจรปิดฮะมุมถัดมาหลังจากที่ผู้เสียหายกับแฟนนุ่มชาวต่างชาติลงบันไดเลื่อน
มาเสร็จสับแล้วซองหายไปแล้ว อ๋อ ซองหายไปแล้ว
ผู้เสียหายบอกว่ากล้องในวงจรปิดในห้างเนี่ยไม่มีตัวไหนที่ส่องไปถึงตอนที่ลงบันไดเลื่อน
แปลว่ามันก็ต้องหล่นระหว่างทางอะสิ

ก็อาจจะเป็นได้หลายจุดเลยแหละ
กล้องวงจรปิดในมุมที่เห็นทางลงบันไดเลื่อนตรงนี้บันทึกภาพนะฮะ ผู้ชายสองคน
นะครับนี่ซองเงินไม่อยู่แล้วนะ นะครับเดินจูงมือกันไปแล้วนะอาค่ะ
เห็นผู้ชายสองคนเดินตามกันมา
คนที่สองเสื้อดำสะพายกระเป๋า
ซึ่งทั้งสองคนเป็นคนที่เดินมาช้อปปิ้งในห้าง
หรือเปล่าแต่ยังไม่มีการยืนยันนะเพราะมันไม่มีหลักฐาน
แต่ผู้เสียหายต้องการติดต่อกับผู้ชายสองคนนี้ที่ปรากฏในภาพจากกล้องวงจรปิด
ขอให้มาแสดงความบริสุทธิ์หน่อยได้ไหม
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมยังมีกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพผู้ชายที่สวมเสื้อสีดำ

ที่ตัวผู้เสียหายคาใจว่า
ซองเงินอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่า

กับสามีไปแลกเงินสกุลยูโร
จากบริษัทรับแลกเปลี่ยนเงินตาต่างประเทศบนชั้นสี่ของห้าง
จากนั้นนะก็เอาเงินวางไว้บนกระเป๋าเดินทาง

สามอ้าวซองเงินหาย
คาดว่าน่าจะหายตอนลงบันไดเลื่อนครับ

ก็บันทึกภาพผู้ชายต้องสงสัยสองคน
ซึ่งคุณปียนุษย์เขาคาดว่าน่าจะเห็นซองเงินที่ตกแหละ

ตอนไล่ดูกล้องก็จะเห็นผู้ชายสองคน
เสื้อสีฟ้าเนี่ยจะเดินมาทีหลัง
ห่างจาก ห่างจากเราประมาณสามสิบวิ
แล้วอีกประมาณแค่ห้าวิ
เสื้อสีดำก็เดินลงมา

สองคนนี้นะคะเขาเขาเห็น
เขาต้องอาจจะเก็บเงินได้
ที่อยู่ในซองนะคะเพราะเป็นซองใหญ่
ซองซุปเปอร์ลิสสีเขียวใหญ่แล้วเงินประมาณหนึ่งแสน

ในนั้นมันก็ค่อนข้างจะใหญ่
ถ้าพบเห็นเงินเนี่ยติดต่อมา
แล้วก็ขอความอนุเคราะห์เอามาคืนด้วยค่ะ
คือเราเดือดร้อนมากเลยค่ะ
ใครเห็นหรือว่าผู้ชายสองคนนั้น

ก็ไปพบกับตำรวจกับเธอได้

พี่เห็นไหมมันมีซองตกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้จริง
จริงก็มาชี้แจงแล้วก็ช่วยเหลือกัน

ลักษณะก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการขโมยหรือเปล่า
เพราะว่าเขาวางซองเอาไว้บนกระเป๋า
แล้วลากออกไปมันมีโอกาสที่จะตกหล่น

ยังไงก็ลองช่วยกันดูนะคะ